ต่อกันที่เรื่องดังในโลกโซเชียลอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
สำหรับคุณยายชื่อดังนั่งเกากีต้าอยู่วันก่อน
เป็นเน็ตไอดอลไปแล้วตอนนี้ ค่ะ ไอดอลแล้วเหรอ

สมัยก่อนนะ แบ๊ว ไปดูไปดู
อันนี้แหละค่ะเป็นคุณยายมารินดาเฮอร์แมนนะคะ
วัยหกสิบเจ็ดปีค่ะได้รับความนิยมมาจากการอัดคลิป
ขณะที่ตัวเองร้องเพลงแล้วก็ดีดกีต้าโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ย
ทำให้คลิปนั้นถูกแชร์ลงในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็ว
ยอดวิวตอนนี้ประมาณหกล้านกว่าแล้วนะ
พร้อมกับกระแสที่ชื่นชมความน่ารักแล้วก็ความสามารถที่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ไร้ปัญหาค่ะ
แถมขึ้นแท่นเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ทำร่วมกับลูกชายนะฮะก็

บอกเล่าที่มาที่ไปของคลิปวิดีโอยอดฮิต
แล้วก็ความรู้สึกของการเป็นคนดังในโลกออนไลน์เพียงชั่วพริบตา
และที่สำคัญค่ะไปฟังกันชัดว่า
คุณยายเนี่ยเขาจับพลัดจับผลูมาเป็นนักดนตรี
ได้รับเสียงชื่นชมขนาดนี้ได้ยังไงค่ะ

เห็นเขาบอกว่าน่าจะสูงวัยที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอผ่าตัดก็จะไปอยู่แถวเส้นประสาทพอดี
ก็เลยทำให้หน้าเราเสียไปข้างหนึ่ง

ร้องเยอะมันจะได้หายไว

ทำไมถึงได้ตัดสินใจโพสต์ลงไปครับคุณแม่

จริงอยากจะสื่อกับลูกอะก็ว่า

บางคลิป คุณแม่ว่าดีกว่านี้อีกนะคะ

ตอนนั้นประมาณสามแสนก็ตกใจแล้วนะครับ

น่าจะเป็นห่วงคนแก่อะไรอย่างนี้

ให้กับแฟนๆไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
สังเกตได้เลยนะคุณผู้ชมว่าหน้าสีหน้าสีตาของคุณยายเนี่ย
เขามีความสุขมากนะจริงมันส่งผ่านบทเพลงมา
คนอารมณ์ดีแล้วเวลาคนมีอายุแบบนี้
ได้ทำอะไรที่เขามีความสุขสุขภาพเขาจะแข็งแรงมากขึ้น

โดยเฉพาะคุณลูกคุณลูกก็หายห่วงว่าคุณแม่สุขภาพดีขึ้น

ไม่หมดวัยที่จะทำอะไรก็ตาม
กิจกรรมทุกอย่างทุกอายุทำกันได้ ใช่ค่ะ

ฉันยังไม่สูงอายุมาเชอรี่
จะบอกว่าเหมือนพี่มิ้วตรงที่เป็นคนมีคุณภาพ